ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่กระแสที่มันเกิดจากโลกโซเชียลกันก่อน
สำหรับคุณการวิพากรอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซนั่นแหละนะคะ
คือก่อนหน้านี้มันเป็นอีรุงตุงนังเรื่องของการทวงเงินกับเสียโป้นี่แหละนะคะคุณผู้ชม
และล่าสุดถูกอดีตสามีอย่างคุณเสกโลโซออกมาโพสต์แฉอีกนะคะว่า
คุณการเนี่ยเอาเงินลูกไปให้คนอื่นยืมถึงห้าสิบล้าน
งานนี้พี่การก็เลยขอฉะกลับแบบแสบสันสุดเลยนะคะ
ส่วนที่หลายคนอยากรู้ว่าเวลาพี่การไลฟ์สดแล้ว
ถ้าอยากให้เธอร้องเพลงต้องแลกด้วยเพลงละ๑๐๐นั้น
บอกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่การเอ็นเตอร์เทน
พร้อมกับเตือนไปถึงคอมเมนต์หื่นด้วยว่า
เม้นต์มาไม่ตอบนะคะ
บางวันคือแบบว่าเซ็งนอนไม่หลับ
กูมาเปิดไฟดีกว่าเปิดไฟหมุนแล้วก็เปิดเพลงขอเพลงมา

บอกว่าพี่การรวยอยู่แล้วมาขอเพลงละร้อยเหรอคะ
การเล่นหยอกเล่นแบบว่าให้แฟนคลับเขาสนุก entertain

ที่เขาโพสต์ว่าเราเอาเงินลูกไปอะไรอย่างนี้
โอ้โหมึงเลยอะเป็นคนเอาไปกี่ล้านสองสามล้านมั้งน่ะ
แล้วมึงมีแต่มาจะมาผ่านขอเงินลูกไม่รู้กี่ที

เป็นคนกักเงินลูกเก็บไม่ให้ใครเอา

จนทำให้อดีตสามีของคุณเสกโลโซ

คุณเสกบอกว่าหลังจากหย่าเนี่ยก็ให้เงินคุณการไปห้าร้อยล้านบาทแล้ว

ว่าตกลงยืมเงินกันยังไง

ไม่รู้จักกันดีขนาดนั้นทำไมถึงกล้ายืมเงินเยอะขนาด
ตามกันต่อแล้วกันเรื่องนี้นะเดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวก็มีไลฟ์กันอีกแหละ